คุณผู้ชมครับพระเมรุมาตรที่จะใช้ในพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
ถูกตกแต่งแล้วก็จัดสร้างอย่างสมพระเกียรตินะคะ
โดยในแต่ละชั้นมีงานปฏิมากรรม
ที่ตกแต่งสะท้อนถึงความเป็นทิพยสถาน

ว่าพระมหากษัตริย์คือสมมุติเทพที่อวตารลงมาจากสวรรค์

วันนี้ไทยรัฐทีวีได้ใช้เทคโนโลยีกราฟิก
จำลองให้เห็นภาพดินแดนเขาพระสุเมนที่วิจิตรงดงาม
พาคุณผู้ชมไปติดตามพร้อมๆกันกับคุณพิรวัตรอัธนาคค่ะ
คุณผู้ชมครับพระเมรุมาตรในงานพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ถูกออกแบบโดยนายก่อเกียรติทองผุด
นายช่างศิลปกรรมสำนักสถาปัตยกรรมกรมศิลปากรครับ
และมีการจัดสร้างอย่างยิ่งใหญ่สมพระเกียรติ
ตามหลักโบราณราชประเพณีของพระมหากษัตริย์

และเป็นไปตามแนวคิดคติไตรภูมิ
ตามคัมภีร์พุทธศาสนาครับ
บริเวณโดยรอบแต่ละชั้นจะถูกตกแต่งประดับ
ด้วยงานประติมากรรมที่แตกต่างกันออกไป

ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
เป็นรูปทรงบุษบกเก้ายอดนะครับ
ตรงกลางเป็นบุษบกใหญ่
ยอดปราสาทเจ็ดชั้นเชิงกรอน
รายรอบด้วยบุษบกขนาดเล็กที่มุมทั้งสี่

ให้ความรู้สึกเป็นการถวายพระเกียรติยศสูงสุด
ทิวเขาทั้ง เจ็ด ที่รายรอบ หรือที่เรียกว่าสัตตบริพันธ์คีรีครับ สำหรับงานประติมากรรมที่ตกแต่งบริเวณชั้นล่างสุดนะครับ หรือที่เรียกว่าลานอุตราวัตรจะประกอบไปด้วยสัตว์ สี่ ชนิด
นั่นก็คือช้างม้าโคและสิง
ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนมีความหมายที่เกี่ยวข้องกับพระโพธิสัตว์
โดยทั้งหมดจะถูกนำไปวางประดับประจำทิศทั้งสี่
ทิศละหนึ่งคู่รวมแปดตัว
ขนาดความสูง หนึ่งร้อยแปด เซนติเมตรครับ
ช้างจะถูกจัดวางประดับทางขึ้นบันไดทิศเหนือ
ซึ่งตามพระพุทธประวัติหมายถึงการเสด็จลงสู่พระคัน
เนื่องจากก่อนที่พระนางสิริมหามายา
จะประสูจน์เจ้าชายสิทธะได้ทรงสุบินนิมิตช้าง
ม้าถูกจัดวางประดับทางขึ้นบันไดทิศตะวันตก
หมายถึงการทรงม้าเสด็จออกผนวด
โคหนึ่งคู่ประดับทางขึ้นบันไดทิศใต้

ทรงประกอบพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ
เจ้าชายสิทธะบรรลุปฐมยาน
ขณะประทับนั่งสมาธิใต้ต้นว่า
ในพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ
และสิงถูกจัดวางประดับทางขึ้นบันไดทิศตะวันออก

เปรียบเสมือนการเปล่งศรีฮนาศ
หรือการคำรามของพญาราชศรี
ถัดขึ้นไปเป็นชั้นชาลาที่หนึ่ง
มีงานประติมากรรมคชศรีและราชศรี
สูง หนึ่งร้อยแปด เซนติเมตร เฝ้าบันไดทุกทิศ
ราวบันไดเป็นพญานาคสามเสียน
รูปแบบมะกรประกอบด้วยสัตว์ห้าชนิด
คือช้าง จระเข้ กวาง สิง และงู หรือมังกร
นอกจากนี้บริเวณมุมทั้งสี่ทิศ
ยังมีงานประติมากรรมเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่ประจำอยู่
โดยมีความสูง สองร้อย เซนติเมตร
ทางด้านทิศเหนือครับเป็นงานประติมากรรม
ท้าวเวสุวรรณหรือท้าวกุเวรผู้เป็นใหญ่ทางทิศเหนือ
ซึ่งเป็นยักษ์มีสามขาสี่กรมีฟันแปดซี่
มีพระวรกายขาวกระจ่างสวมอาพรอันงดงาม
มีมงกุฎน้ำเต้าทรงอยู่บนพระเสียรครับ
ท้าวทัตรรสผู้เป็นใหญ่ด้านทิศตะวันออก
มีรูปร่างสูงโปร่งกว่าเท้าทุกๆองค์ มีผิวกายสีเขียว มือซ้ายถือพิน มือขวาดีดพิน มีพวกคนธรรพ์ซึ่งก็คือเทวดา
ซึ่งมีความถนัดในการดนตรีและการฟ้อนรำเป็นบริวาร
ผู้เป็นใหญ่ด้านทิศใต้ ท้าววิรุณหก
รูปกายสีขาว รูปร่างสมส่วนงดงาม
มีหน้าแดง มือซ้ายมีงูเลื้อยพันฝ่ามือจับคองูไว้
มือขวาถือพระขัน มีมงกุฎประดับด้วยรูปนาค

และทิศตะวันตกมีท้าวิรูปักเป็นใหญ่
มีรูปกายสีขาวรูปร่างอ้วนใหญ่
เหมือนกระพร้อมใส่ข้าว ท้องป่องพุงใหญ่
คอสั้นหัวโต ฟันขาวเขี้ยวโง้งออกจากปาก
มีริมฝีปากนูนตาใหญ่มากขาสั้นกำยำล่ำสัน
มือซ้ายถือธนูทรงอาพรสีแดงเลือด
มีฝูงนาคเป็นบริวาร

ประกอบไปด้วยบุษบกน้อยทั้งสี่มุมเรียกว่าหอเปลื้อง
ซึ่งเป็นที่ใช้สำหรับเก็บของในงานพระราชพิธีในครั้งนี้
นอกจากนี้ยังมีครุฑยืนเฝ้าบันได

ซึ่งมีความสูงประมาณ สองร้อย เซนติเมตร

เสมือนการถวายสักการะในหลวงรัชกาลที่เก้า
พระองค์ทรงเปรียบได้ดังพระโพธิสัตว์ครับ
ราวบันไดเป็นพญานาคห้าเสียน
รูปแบบเหมือนทางขึ้นพระพุทธบาทสระบุรี
ส่วนฐานประดับเป็นร้อยแปดเทพชุมนุม
ผู้ปรารถนาไปแดนพุทธภูมิ
คุณผู้ชมครับโดยรอบพระเมรุมาตรชั้นชาลาที่หนึ่งและสอง
ยังถูกประดับตกแต่งด้วยประติมากรรมเทวดานั่งเชิญบังแทรก
ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของงานประติมากรรม
ประดับตกแต่งบนพระเมรุมาตรนะครับ
สำหรับชั้นชาลาที่ สาม และ สี่
จะตกแต่งประดับด้วยปฏิมากรรมใดบ้างนั้น
ติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ